อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมแสดงความเสียใจกับครอบครัว
เป็นเหตุการณ์ที่ ตำรวจเนี่ยนะคะเข้ามาดักจับกลุ่มแก๊งค้ายาบ้า
แต่ว่าขณะที่กำลังไปล่อซื้อยาเนี่ยไปคนร้ายรู้ตัวทัน
ก็เลยมีการยิงปะทะแล้วก็กระสุนนะคะไปโดนนายตำรวจหนุ่ม
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ฝนทิติรัตน์
ซึ่งเป็นแม่ของนายตำรวจหนุ่มที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติการ
จับกลุ่มแก๊งคนร้ายค้ายาเสพติดในจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยการสูญเสียลูกชายในครั้งนี้ค่ะ
เขียนว่าแม่เชื่อว่าลูกทำดีที่สุดแล้วหลับให้สบายนะไม่ต้องห่วงแม่
แฮชแท็กแก้วแก่นตาของแม่ ลูกของแม่เป็นคนดี ตายในหน้าที่
ลูกไม่ได้เป็นขยะสังคมเป็นลูกที่น่ารักของแม่เสมอ
ไม่ต้องห่วงแม่นะคนดี หลับนะลูก แม่จะห่มผ้าให้ลูกจะได้ไม่หนาว
เมื่อข้อความนี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
โดยส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจคุณแม่ของนายตำรวจหนุ่ม
ที่ต้องสูญเสียแก้วตาดวงใจในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากชุดปราบปรามยาเสพติด
ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่กว่า ยี่สิบ นาย ล่อซื้อยาบ้า
โดยนัดส่งยาที่บริเวณริมถนนสายบายพาสอำเภอแม่แตงค่ะ
ต่อมาก็พบผู้ต้องสงสัยนะคะขับรถเก๋งเข้ามาในที่เกิดเหตุ
พร้อมยาบ้า สองพัน เม็ด ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
แต่ว่าคนร้ายไหวตัวทันแล้วก็ใช้ปืนยิงประทัดตำรวจ
ก่อนจะพยายามขับรถหลบหนี
ระหว่างนั้นค่ะกระสุนของปืนของคนร้ายเนี่ยยิงไปถูกสิบตำรวจตรีศิรยุทธ์
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งขับรถตามประกบจนทำให้สิบตำรวจตรีศิรยุทธ์ตกจากรถ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแม่แตง
ขณะที่เจ้าหน้าที่สามารถยึดยาบ้าได้กว่า สองพัน เม็ดนะคะ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ทางครอบครัวของสิบตำรวจตรีศิรายุทธ
ก็ได้ประกอบพิธีฝังศพนายตำรวจหนุ่มตามหลักศาสนาอิสลามแล้วค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ตายอย่างสมศักดิ์ศรีตายในหน้าที่นะคะ